เอาคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของนักศึกษาเทคโนอาชีวะคนหนึ่งแถวย่านบางกะปิ
ที่มีเป็นเรื่องเป็นราวว่าถูกตำรวจยิงจนเสียชีวิต
แล้วก็ยังเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ว่าตกลงแล้วใครยิงใครก่อนกันแน่

ว่าเพื่อนเนี่ยเหมือนคุยกันบอกว่ามันเข้าใจผิด
แล้วมันก็ยิงตำรวจก่อนแล้วโดนเข้าสวนมา

พ่อของนักศึกษาเทคโนที่เสียชีวิตเนี่ยเปิดกล้องวงจรปิดเลย
บอกว่าตำรวจนครบานสี่ตั้งใจยิงลูกชายเขาให้ตาย
ไม่ใช่เป็นการป้องกันตัวค่ะ
ลูกชายเขาที่เสียชีวิตก็คือนายเอกชัยบุญรัฐวัยยี่สิบสองปีนะคะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังคร่าวก่อนเผื่อใครยังงงอยู่ว่าข่าวนี้เป็นมายังไง
คือนายเอกชัยเป็นนักศึกษาเทคโนโลยีย่านหนึ่งแห่งหนึ่งย่านบางกะปิ
ถูกยิงเสียชีวิตเพราะเข้าใจผิด
ว่ากลุ่มตำรวจนครบานสี่ที่กำลังคุมตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดเนี่ย
เป็นกลุ่มคู่อริต่างสถาบันก็เลยยิงปืนใส่กลุ่มตำรวจ
แล้วมีการยิงตอบโต้กันแล้วเขาตายอยู่กลางถนน
เมื่อคืนที่ผ่านมาพ่อของเขาค่ะพันธาอากาศเอกนภัสกรบุญรัฐ
เอาภาพกล้องวงจรปิดมาเปิดเผยเลยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ

ภาพแรกนี่คือชายเสื้อขาวกำลังท่าทำท่าทางล็อกคอวัยรุ่นที่สวมหมวกกันน็อก
คนที่ล็อกคอเนี่ย พันจ่าอากาศเอกบอกว่า คือตำรวจนครบาลสี่ล็อกคอลูกเขาไว้

ภาพต่อไปค่ะ เป็นจังหวะที่รถกระบะชนเข้ากับรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะ
เนี่ยปาดมาชนแล้วก็ปรากฏภาพชาย ใส่ ชุดใส่หมวกกันน็อก
อภัยภาพชายใส่หมวกกันน็อกในลักษณะกำลังวิ่งหนีนะคะ
แล้วก็มีชายคนหนึ่งในรถกระบะเนี่ยลงจากรถมาแล้วก็วิ่งไล่
ในภาพระบุเวลาเกิดเหตุคือเที่ยงคืนสามสิบสองนาทีเนี่ยค่ะ
ประตูรถเปิดนะกระบะที่ชนจักรยานยนต์ล้ม
ประตูรถเปิดมีคนลงมาจากรถแล้วคนที่สวมหมวกกันน็อกที่อยู่ข้างหน้าที่เห็นเนี่ย
ทำท่าเหมือนกำลังจะวิ่งหนีอืม
พ่อของนายเอกชัยบอกนะคะว่าชายเสื้อขาวของทั้งสองภาพคือคนคนเดียวกัน
คือตำรวจนครบานสี่ที่ล็อกคอลูกเขาและคือคนที่ยิงลูกชายเขา
มีการล็อกคอก่อนแล้วก็วิ่งตามไปยิงทิ้ง
ไม่ใช่ชายเสื้อแดงที่เป็นดาบตำรวจสังกัดนครบานสี่
คือเรื่องนี้ตำรวจเขาก็ชี้แจงแล้วนะว่าไอ้คนเสื้อสีแดงที่เดินกลับมาเนี่ย
จริงแล้วเป็นหัวหน้าหน่วยงานที่ ทางผู้ใต้บังคับบัญชาไปรายงานผลเรื่องราวที่เกิดขึ้น

พวกเพื่อนก็เลยเข้าใจว่าคนที่ยิงคือคนใส่เสื้อสีแดงคนนั้น
จริงไม่ใช่ตำรวจก็บอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ทีนี้คุณพ่อบอกว่ารายละเอียดที่เหลือยังไม่สามารถเปิดเผยได้
ที่คุณผู้ชมไม่ได้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหว
เพราะเขาบอกว่าขอนำไปหารือกับทนายความและญาติญาติก่อน
แต่ที่แน่ภาพที่ออกมาเมื่อสักครู่นี้ที่ปล่อยออกมาให้เห็นเป็นภาพนิ่งเนี่ย
พ่อบอกว่ายืนยันได้เลยว่าตำรวจไม่ได้ยิงเพื่อป้องกันตัว
แต่ตั้งใจยิงลูกชายเขาให้ตาย
หลังจากนี้เขาจะขอความเป็นธรรมให้กับวิญญาณของลูกชายด้วยค่ะ
ส่วนกรณีที่ลูกชายเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วสี่ครั้ง
รอบครองอาวุธปืนหนึ่งครั้งแล้วก็หนีทหารหนึ่งครั้งเนี่ย
พ่อบอกว่าเป็นเรื่องจริงพ่อไม่ปฏิเสธ
สิ่งที่ลูกเขาทำแม้ว่าจะมีคดีติดตัว
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าลูกเขาจะควรที่จะต้องถูกยิงตายแบบนี้
แล้วก็ยืนยันบอกว่า ลูกเขาเป็นคนดี
อืม ย้ำอีกครั้งว่าตำรวจเสื้อแดงในคลิปที่เราได้ชมก่อนอันนี้ไม่ได้เป็นคนยิง
แค่ขับรถกลับมาดูเหตุการณ์แต่น้องเพื่อนเข้าใจว่าท่านเป็นคนยิง
ถูกต้องคือคือในคลิปที่เป็นการไลฟ์เฟซบุ๊คที่ออกมาเป็นคนเสื้อแดงที่ว่าถือปืนยิงใส่ฝูงชนแล้วก็ยิงขึ้นฟ้า
เนี่ยคือเกิดหลังจากที่เพื่อนเข้าใจผิดว่าชายเสื้อแดงคนนี้เป็นคน